ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของคนร้ายที่ไม่เกรงกลัวต่อบาปเลย
เข้าไปในโบสถ์ไปทำบุญทำทีไปทำบุญที่วัดโกรกกาก
แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าไปขโมยเงินที่เขาแขวนแขวนไว้เป็นเงินผ้าป่าเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
ปีนขึ้นไปอย่างนี้เลยนะแล้วไม่ใช่ว่าในสาราไม่มีคน
เห็นคนเดินก็มีคนมาทำบุญค่ะไม่แคร์เลยค่ะ
ก็นี่แหละค่ะปีนขึ้นไปแล้วก็ปลดเลย
คือที่สูงที่ต้องเอาสูงเพราะว่าข้างบนนั้นแบงค์พันไง
อ๋อไล่ระดับ ข้างล่างก็ยี่สิบใช่ไหมนี่เอาแบงค์พัน
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลวัดตอนนั้นคือเป็นช่วงกลางวัน
เขาบอกไปทานอาหารอยู่เลยไม่ทันสังเกต
อ่า ไปดูเรื่องนี้นะคะ พระครูวิสุทธิสิทธิคุณเจ้าอาวาสวัดโกกกราก
พร้อมด้วยวัยยาวัจกรแล้วก็คณะกรรมการเจ้าหน้าที่วัดเนี่ย
เขานำภาพจากกล้องวงจรปิดภายในโบสถ์มาให้ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครตรวจสอบ
หลังเกิดเหตุมีคนร้ายอายุประมาณนี่แหละค่ะ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีคนนี้เลย
เขาบอกลักษณะคล้ายสาวธอม หรืออาจจะเป็นผู้ชายก็ได้
เขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นสาวธอมหรือเป็นผู้ชายจากภาพเนี่ยนะ
เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีน้ำเงินสวมกางเกงขายาวสีดำเข้ามาในโบสถ์หลวงปู่
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยละเอียดก็เห็นนะคะว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยเข้ามาไหว้ก่อน
มาปิดทองหลวงปู่ก่อน จากนั้นยังนั่งอธิษฐานต่อคิวยกช้างเสี่ยงทายด้วยนะอ๋อ
ทำทีควักเงินออกมาจากกระเป๋าเสื้อเหมือนกับจะเอาไปติดเพิ่มให้อะ ค่ะค่ะ

ปีนขึ้นไปแล้วก็ยกถาดลูกแม็กซ์ออกไปวางไว้ด้านข้าง
แล้วก็ไปเอาที่ธนบัตรฉบับใบละพัน

คาดว่ารวมแล้วน่าจะ
บาทแม่เอาลงมาแล้วไหว้ทำไม
เขามีแต่ไหว้ก่อนแล้วก็เอาขึ้นไปติด
อันนี้คือไปขโมยมาแล้วยกมือไหว้ขอบคุณด้วยนะ อ่า ไหว้ขอบคุณ
จากการสอบถามทางวัดบอกว่าจังหวะที่คนร้ายก่อเหตุเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่กำลังทานอาหารกลางวันไม่ทันสังเกต
ตัวผู้ก่อเหตุเองก็ไม่ได้สนใจสายตาคนที่เข้ามาทำบุญเลยนะคะ
แล้วก็เห็นอยู่แล้วว่ากล้องก็ติดโดยรอบโบสถ์
ก่อนหน้านี้ค่ะ ปลายปีที่แล้วนี่เองก็มีหญิงรายหนึ่งมาดึงเงินจากพุ่มผ้าป่าไป เจ้าอาวาสบอกว่าอะตอนนั้นให้อภัยละไม่เอาความ แต่ครั้งนี้ไวยาวัจกรและคณะกรรมการอยากให้หลวงพ่อดำเนินการ
ตอนของกฎหมายไปเลย พระครูวิสุทธิสิทธิคุณเจ้าอาวาสวัดโกกกรากบอกว่าเมื่อวานนี้ญาติโยมเขามาถือศีลกัน
ทางวัดก็จัดให้มีการทอดผ้าป่าประจำเดือนกันนะคะซึ่งจะมีในวันพรุ่งนี้แหละ
เงินที่ติดพุ่มผ้าป่านั้นมีจำนวนมาก
จริงแล้วก็ไม่ได้อยากเอาเรื่องแต่อยากจะถามว่าทำแบบนี้ทำไม
เพราะเป็นเงินทำบุญร่างกายตัวเองก็ยังแข็งแรงทำไมไม่ประกอบอาชีพสุจริตล่ะ
ไปฟังเสียงของเจ้าอาวาสวัดกรกกรากหน่อยค่ะ
ยังหนุ่มยังแน่นร่างกายก็แข็งแรงดีอยู่เนี่ย
การที่ไปประกอบสัมมาอาชีพเนี่ยมันก็ทำได้
ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานแล้วค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุรายนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ

ครบ สามสิบสอง นะ ไปหาสัมมาอาชีพทำดีกว่านะคะ